ทีนี้อีกหนึ่งคลิปค่ะคุณผู้ชมก่อนที่จะให้ดูคลิปเนี่ย
ผู้หญิงคนที่เอาคลิปมาโพสต์เนี่ยฝากตั้งคำถาม
ฝากไปถามคุณผู้ชมฝากถามทั้งสองท่านว่า
คนแบบนี้โตมาจากสังคมแบบไหนเหรอถึงได้ทำนิสัยแบบนี้
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มีคนคนหนึ่งค่ะขับรถกระบะไปชนรถเก๋ง
ชนไม่พอเสร็จนะคะถอยรถมาชนอีก

พังยับเลยค่ะนี่นะ ขับไปชนก่อน
อันนี้ไงอันหนึ่งแล้วนะหนึ่งแล้วนะ
ทำไงต่อทำไงต่อฮะ
เอาอีกเหรอ เนี่ยเอาอีก

นี่มีรถจอดอยู่ข้างหลังอีกคันนึงด้วยนะ เออ
แล้วรถเก๋งก็เป็นโดมิโนคุณนึกออกไหม
รถเก่งก็ไปชนรถคันอื่นเนี่ย
คือคนขับรถกระบะบอกว่ายังไม่สาแก่ใจอีช้อย

ชนสองครั้งไม่พอถอยชนอีกนะคะ
เขาโพสต์คลิปนี้พร้อมกับระบุข้อความบอกว่า
แชร์ต่อต่อกันด้วยนะคะรถจอดอยู่กับที่แต่โดนชนค่ะ
ขออธิบายนะคะคนชนอยู่บ้านฝั่งตรงข้ามกับรถที่จอด
ซึ่งเรามองว่าพื้นที่ตรงนั้นคือใครก็สามารถจอดได้
ประธานหมู่บ้านประกาศชัดเจนแล้วมันคือพื้นที่ส่วนกลาง
เดี๋ยวนะคนชนคือบ้านเขาอยู่ขวามือตรงข้ามกับที่รถเก๋งจอด
รถเก๋งจอดหน้าบ้านเขาแต่ว่ามันคือเป็นชิดกำแพง

คนขับรถกระบะว่าไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังเอาแบบนี้ก่อน
คนที่โพสต์บอกว่าเฮ้ยนี่มันคือพื้นที่สาธารณะ
ประธานหมู่บ้านบอกแล้วมันคือพื้นที่ส่วนกลาง
ใครจะจอดก็ได้มาถึงก่อนมีสิทธิ์จอดก่อน

คนโพสต์บอกว่าเราไม่ได้จอดขวางรถหน้าบ้านเขาเลย
มันคนละฝั่งถนนกันเลยฝากแชร์ด้วยนะคะ
แชร์ไม่พอค่ะ สื่อหลักอย่างเราต้องนำเสนอข่าวแบบนี้ด้วยนะคะ ครับ
ไว้เตือนกันเตือนสติกันหน่อยตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
เขาถามต่อเขาบอกว่ายังมีความเป็นคนอยู่ไหม
โตมาด้วยสังคมแบบไหนกันถึงทำเรื่องแบบนี้ได้โดยไม่รู้สึกผิด
คุณตั้งคำถามคล้ายกันไหมกับผู้หญิงคนนี้
คุณผู้ชมตั้งคำถามคล้ายกันไหมว่าโตมาสังคมแบบไหนถึงทำแบบนี้ได้
เอาล่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เกิดเรื่องขึ้นนะคะ
คนที่เป็นฝ่ายชนก็คือคนขับรถกระบะก็ออกมาเปิดเผย
สาเหตุของการชนไม่ใช่เปิดเผยกับเรานะคะ
โพสต์ทางโลกออนไลน์ทางเฟซบุ๊คชี้แจงบอกว่า
หัวร้อนเพราะเจอรถเก๋งจอดอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านของตัวเอง
พยายามไปแจ้งให้เจ้าของรถเก๋งเลื่อนรถออก
เพื่อตัวเองเนี่ยจะเอารถเข้าบ้านดิฉันไม่แน่ใจว่าไอ้จังหวะต้องตีโค้ง
เอารถเข้าบ้านรถกระบะเขาต้องใช้โค้งมากน้อยแค่ไหน
เพราะไม่เคยขับรถกระบะ แต่ปรากฏว่าพอไปบอก
คนขับรถเก๋งเนี่ยไม่ได้รับความร่วมมือก็เลยนี่ไง
บันดาลโทษะ ขับรถพุ่งชนซะเลย ตามภาพที่เราเห็นนี่แหละค่ะ อืม
ซึ่งหลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปนะคะ
แน่นอนว่าชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะแล้วค่ะ
บางคนก็บอกว่าให้ดูเจตนาของคนขับรถกระบะ
ลักษณะเจตนาแบบนี้คุณคะตั้งใจอะ
แน่นอนว่าโดนความผิดตามประมวลกฎหมายอาญานะ
คือทำให้เสียทรัพย์ลักษณะคือเหมือนเก่งเกียร์อานะคะ
ส่วนคนขับรถเก๋งจอดรถกีดขวาง
ฉันไม่แน่ใจว่าอันนี้เขาเรียกว่ากีดขวางหน้าบ้านหรือเปล่า
แต่ชาวเน็ตเขาให้ข้อคิดมาบอกว่า
เอาผิดได้ก็คือฐานก่อความเดือดร้อนรำคาญ
ประมวลกฎหมายอาญามาตราสามเก้าเจ็ดนะ
แต่บางทีมันก็พูดยากมันเป็นแบบในหมู่บ้านนะเนอะ

เอาก็หน้าบ้านฉันน่ะอะไรแบบนี้ก็เถียงกันไป
คือเอาจริงอย่างที่บอกถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะ
คือจะจอดก็แบ่งกันจอดแบ่งกันใช้
แล้วก็อย่าให้มันไปรบกวนใครหรือว่าเดือดร้อนใคร

อะไรนิดอะไรหน่อยมันยอมกันไม่ได้ค่ะ